ไปดูกันหน่อยค่ะเขาบอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยจริงๆควรจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ
ยามศึกสงครามเองเนี่ยเขายังละเว้นโรงพยาบาลเอาไว้เลย
แล้วนี่เกิดอะไรขึ้นเมื่อกลุ่มคู่อริตามไปยิงอีกฝ่าย
ถึงโรงพยาบาลจนเสียชีวิตตกจากเตียงค่ะ
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะยังไม่ใช่จุดเกิดเหตุที่โรงพยาบาลนะ
แต่เป็นก่อนเกิดเหตุที่โรงพยาบาลอันนี้คือเขาไปตีกันมาก่อน
จุดเริ่มต้นคือตีกันที่ร้านเหล้าแห่งนี้
แล้วต่างฝ่ายใช้คำว่าตะลุมบอลเพราะใช้ทั้งขวดทั้งแก้วคว่างปลากัน
จนต่างฝ่ายต่างได้รับบาดเจ็บลูกค้าคนอื่นในร้านวิ่งหนีกันโกลหน
เพราะว่าต้องเอาตัวรอดเดี๋ยวอาจจะโดนลูกหลงได้
ทีนี้หลังตีกันเป็นยังไงต่อมีหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ
แล้วเขาก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลปากฆาตจังหวัดบึงกาล
ต่อมาคุณผู้ชมไม่จบแค่นั้นเพราะว่าหลังจากผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลนี่นะคะ
นอนอยู่บนเตียงพยาบาลก็เตรียมจะทำแผลให้นี่นี่มาเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะค่ะผู้บาดเจ็บตอนแรกเขาเหมือนกับเขารู้เลยนะ
แล้วเขาพยายามหลบและยกเตียงขึ้นมาเหมือนจะกันตัวเองด้วย
พยาบาลเองก็เกือบโดนลูกหลงไปด้วยมันอุกอาจถึงขั้นนี้เหรอ
บุกเข้าไปยิงเขาแบบจ่ออย่างนี้เลยค่ะ
ใช้ปืนกระหน่ำยิงถึงสี่นัด
อย่างที่บอกตอนนั้นผู้บาดเจ็บกำลังนะคะอยู่ในห้องฉุกเฉินนอน

เจ้าหน้าที่วิ่งหนีกันกระเจิงแต่ช่วยอะไรไม่ได้เพราะผู้ก่อเหตุมีปืน
ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าผู้บาดเจ็บคนนี้เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม

คือนายสุริชัยสุนันทนามอายุยี่สิบเอ็ดปี
สภาพแน่นอนว่าถูกยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามมเข้าที่คิ้วซ้ายนะคะ
และมีหายปลาร้าหนึ่งนัดมีหน้าอกอีกสองนัดทั้งหมดรวมเป็นสี่นัดค่ะ

แล้วก็ตามมายิงเออไปตีกันมาก่อนแล้วตามมายิงที่โรงพยาบาล
ตอนนี้ล่าสุดรู้ตัวมือปืนที่ก่อเหตุแล้วนะคะคนที่เดินเข้ามาแล้วจ่อยิงนั่นแหละ เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาพยานหลักฐานทั้งหมดไปขออนุมัติออกไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ ค่ะ
ทันทีค่ะทราบชื่อคือมือยิงนายบุญยฤทธิ์พลขันหรือนายบิว

เป็นคนในพื้นที่อำเภอปากฆาต
ตอนนี้หลบหนีอยู่ในพื้นที่นะคะ
ตำรวจเลยต้องส่งชุดสืบสวนติดตามเพื่อนผู้ต้องหาเองและแฟนสาว
ที่ร่วมก่อเหตุทะเลาะวิวาทที่บริเวณร้านอาหารหรือว่าร้านเหล้าตรงนั้นเนี่ยมาสอบปากคำ
ตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้แต่ตั้งข้อหาในบิวไว้แล้วค่ะ
ว่ามีฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่ขยายผล
ถ้ามีความผิดอีกจะแจ้งข้อหาเพิ่มในภายหลังค่ะ
ตอนนี้เร่งไล่ล่าตัวติดตามในบิวมาดำเนินคดีอุกอาจจริงๆค่ะ

ค่ะคือดิฉันเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันขาดสติเพราะว่าน่าจะดื่มกันมาเยอะ
อาจจะเป็นไปได้ด้วยแต่จะขาดสติอย่างไรนี่มันก็ไม่ใช่นะที่คุณจะแบบ
เอาปืนขึ้นไปยิงเขาในโรงพยาบาล แล้วมันมีโอกาสที่คนอื่นๆเนี่ยจะโดนลูกหลงกันไปหมดอืม ค่ะ
ใช่บุคลากรทางการแพทย์เดือดร้อนกันไปด้วยนะคะ